ปิดท้ายนะครับที่หนึ่งนาทีมีเฮในวันนี้นะครับ
ติดตามความพร้อมกันก่อนแล้วก็มีการวอร์มอัพกันด้วยนะครับ
ว่าในช่วงค่ำนี้คุณจะเจอกับใครครับ

โอ้เป็นสิ่งที่จะสุดที่ได้ให้ความพร้อมแผ่นระเบิดร้ายแล้ว
โอ้แผ่นระเบิดร้ายสองมีการให้ความพร้อม
หยุดไว้

พุทธนีตหลบไป
เป็นขั้นขุมที่๗๐แสง
โปรดติดตามตอนต่อไป